คุณผู้ชมครับผมเริ่มประเด็นแรกวันนี้นะ
กันที่เรื่องการเมืองเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา มีการพูดใช่ไหมมีอยู่ประเด็นนึง ค่ะ ค่ะ
ต่อหน้าที่ประชุมสสเพื่อไทยแล้วปรากฏ ว่า ค่ะ
มันมีประเด็นเรื่องของเรื่องของการขอตำแหน่งผู้กำกับการนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าใครฟังก็สะดุ้งนะครับว่า
ทำไมนายกรัฐมนตรีนั้นพูดออกมาลักษณะดังกล่าวนะครับ
แล้วก็มีประเด็นต่างมากมายเพราะว่าทางสสฝ่ายค้านได้มีการตั้งคำถามนะครับ
แล้วก็มีการวิเคราะห์ว่าการพูดลักษณะนี้เนี่ยมันอาจจะไปขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ล่าสุดในวันนี้นายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการชี้แจงนะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นคือ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นคุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
คุณเศรษฐาทวีสินนั้น ได้มีการร่วมประชุมกับสสเพื่อไทย
มีอยู่ช่วงหนึ่งครับนายกเนี่ยพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะอีกประเด็นนึงอันนี้แยกกันไป
เตรียมจะเรียกประชุมนายอำเภอกับตำรวจระดับผู้กำกับการ
เพื่อให้มีการเอาเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยมาคุยกันนะฮะ
เพื่อจะแก้ไขปัญหาไอ้จังหวะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมครับ
บอกว่าผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้
ที่ขอตำแหน่งไปนะครับเนี่ยไอ้คำนี้แหละ
ลองไปดูในช่วงนั้นฮะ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
หลังจากพูด ในลักษณะ นี้ออกไปนะครับแล้วผมก็จะไป

คุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะครับ
สต์ผ่านทาง X หรือว่า Twitter เดิมเนี่ย
บอกว่าคำพูดของนายกนั้นผิดทั้งรัฐธรรมนูญ
จริยธรรมนักการเมือง แล้วก็พรบตำรวจแห่งชาตินะครับตำรวจอีก
มากที่ไม่ได้ใช้เส้นสายเนี่ยจะช้ำใจขนาดไหน
ยืนยันว่าจะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็จะตีแผ่ว่าตำรวจนายใดได้ตัวนายก

นอกจากนี้ครับมีอีกท่านหนึ่งคือคุณวิโรจน์ลักษณะอดีศรนะครับ

ก็โพสต์เฟซบุ๊กนะครับบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ผิด
รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอย่างชัดเจนนะครับ
เพราะว่าเป็นเหมือนคำสารภาพของนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ยังมีสสเพื่อไทยครับจำนวนมากที่มีความผิดด้วย
คุณวิโรธก็เรียกร้องให้นายกนะฮะตอบอยู่สองข้อนะครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าสสคนไหนบ้างที่ฝากตำแหน่งผู้กำกับการ
แล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าจะดำเนินการอย่างไร
หากไม่ดำเนินการจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เช้าวันนี้คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีก็ต้องชี้แจงประเด็นนี้นะครับ
โดยบอกว่าไม่ใช่อย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ
เพราะว่าตนไม่มีอำนาจไปสั่งการแทรกแซง
หรือก้าวไก่การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนะครับ
เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่จะพิจารณาตามผลงาน
ส่วนคำพูดที่บอกว่ามีการขอมาเยอะ
มีทั้งคนผิดหวังและคนที่สมหวัง

แต่ว่ามาคุยปัญหายาเสพติด ที่เรื้อรังและสสก็อาจจะมีความไม่สบายใจนะครับ
ต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ตนก็ไม่สามารถไปสั่งย้ายได้อยู่ดีครับ
ทำได้เพียงแค่บอกไปว่า ในพื้นที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเยอะ
ให้ช่วยดูแลด้วยนะครับผู้สื่อข่าวถามต่อฮะว่าทางพรรคก้าวไกลนั้น
คุณเศรษฐาก็กล่าวย้ำคำเดิมนะครับบอกว่ายืนยันว่าผมไม่ได้ไปก้าวไก่
ไม่เคยไปสั่งการและทางสสก็ไม่เคยมาขอครับ
ไม่เคยแทรกแซงไม่เคย ก้าวไก่ในการแต่งตั้งข้าราชการ

เป็นเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณาตามผลงานนะครับ
แต่ว่า ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าประชาชนนะฮะสสเป็นตัวแทนของประชาชนประชาชน
ก็มีการมาพูดคุยกันเรื่องปัญหายาเสพติดที่มันที่มันเลื้อร่างมานะครับ
แล้วก็อาจจะมีความไม่ไม่สบายใจกับเจ้าหน้าที่ก็มีการพูดคุยกัน
ก็ไม่ใช่ขอมาหมายความว่างี้คนสมหวังผิดหวัง
หมายความว่าที่เขาบอกบอกว่าเออเจ้าหน้าที่อาจจะทำงานไม่ไม่ดีตรงนี้นะครับ
ซึ่งผมเองผมก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่า
สมมุติว่าถ้าเกิดเขาทำงานไม่ดีผมไม่สามารถไปสั่งย้ายได้อยู่ดี
เพียงแล้วผมก็ได้ไปบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ในโซนนี้ในเขตนี้
มันมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเยอะนะฝากช่วยดูแลด้วย
นะครับถ้าเกิดเขามีการกำกับดูแลไปแล้วแล้วก็แล้วก็ยังยืนยันว่า
บุคคลที่เคยอยู่ในพื้นที่ยังเป็นบุคคลที่เหมาะสมอยู่

พยายามชี้แจงนะครับ คุณโรมโพสต์ใน X ใน Twitter ใช่ ไหมครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะฮะหลังจากที่ฟังนายก ชี้แจงก็มองว่าตอบไม่ตรงประเด็นนะ สำหรับ ทางท่านนายกนะฮะ ฟังแล้วเหมือนเป็นคนละคนกับที่พูดเมื่อวานนะฮะยืนยันบอกว่าจะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้ครับซึ่ง ตนนั้นมีนาตาชา นาตาชานี่คือแบบค่ะ อา อืมอืม ค่ะ อืมสายลับใช่ไหม สายลับอยู่อยู่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ นะครับแล้วก็เชื่อว่ามีส สเกี่ยวข้องหลายคน อา สายลับ มีนาตาชาอืม ค่ะ อืม
เพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นนี่คือวิเคราะห์จากคำพูดของนายกเลยนะฮะ ใช้คำว่าขอมาเยอะครับ อืม ค่ะ ปัญหาของความร้ายแรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแค่ส่งสัญญาณในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายของตำ
วจเท่านั้น แต่ในอนาคตการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการพลเรือนอื่นๆต้องมีตั๋วไหมฮะ การแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจนะครับ
และอาจจะต้องมีต่อไปในอนาคตจะต้องมีตั๋วไหมฮะ
สรุปว่าวันนี้ประเทศไทยอยู่ที่เดิมครับ
วันนี้ระบบอุปถัมภ์แบบเดิมครับไม่ไปไหน

ผมเองกังวลมากว่ามันจะไปไกลถึงขนาดซื้อขายตำแหน่งด้วยซ้ำ อืม เนี่ยค่ะ จาก วลี เดียวเนาะขอมาเยอะเนี่ย โอ้ วลีนี้ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ พูดถึงทาง อะไรนะ ใช่ ใช่มันขยาย
ได้อีกเยอะแยะ มากมายนะครับแล้ว ก็ไม่ใช่แค่ทางก้าวไกลนะฮะสำหรับ ฝ่ายค้านครับประชาธิปัตย์เองโดยทางคุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นะคะ อืม ค่ะ
ซึ่งคุณชัยชนะเองนอกจากเป็นสสนครศรีธรรมราช
แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการตำรวจของทางสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
กมทตำรวจเรียกนายกชี้แจงเจ็ดธันวาคม
ตามข้อความที่เห็นข้างหน้าจอนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะมาสอบถามนะฮะเชิญนายกมา
มาชี้แจงเรื่องนี้ครับเพื่อสอบถามว่าตกลงแล้วคำพูดดังกล่าวนั้น

จะเป็นการกล่าวหาต่อองค์กร
ก็ไม่อยากจะก้าวล่วงในส่วนนี้นะครับ
แต่ว่าคำพูดที่นายกรัฐมนตรีนั้นพูดนะครับ

ความหมายเจตนาวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนั้น คืออะไร อืมค่ะ

ใช่แต่ถ้าไปผิดรัฐธรรมนูลนี้ก็เรื่องใหญ่เลยนะครับ
นี่แหละค่ะคำพูดหนึ่งประโยคเมื่อวานนี้

วันนี้กลายเป็นประเด็นร้อนไปต่อนะคะ